ร้อยเอ็ดค่ะคนร้ายนะคะ
บุกเดี่ยวเข้าไปปล้นร้านสะดวกซื้อ
วิธีการของเขาคือเดินดุมไปเลยนะ
แล้วมือของเขาถือไขควงไปด้วย
พอไปถึงเดินเข้าไปที่หลังเคาน์เตอร์เลย

ตรงเข้าไปค่ะในมือของเขามีไขควงด้วย

บริเวณหน้าของพนักงานเนี่ย
เลือดอาบเลยนะคะแล้วเขาเนี่ย

เพื่อที่จะให้ลิ้นชักเงินมันเด้งออกมา
เพราะเขาสิ่งที่เขาจะต้องการก็คือเงินนั่นเองนะคะ

เลือดออกอะเดี๋ยวผมเช็ดปากให้

มีพนักงานอีกคนนึงเดินมาสมทบ

ขอบคุณแล้วก็เดินออกไป

เออมีมารยาท

ร้านสะดวกซื้อจุดนี้นะคะก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ด
บันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้ทั้งหมด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเข้าไปตรวจสอบในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
จุดนี้อยู่ในปั๊มน้ำมันริมถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองพื้นที่
บ้านหนองผักแว่นตำบลเหนือเมืองอำเภอเมือง
ไปเจอผู้ที่บาดเจ็บก็คือนายอันนบสมัครสมานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้าน
ก็คือมีบาดแผลบริเวณเหนือริมฝีปากด้านซ้ายจากการถูกชก
ก็คือคนที่ถูกชกและปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
สอบสวนผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าขณะนั้นกำลังยืนส่งงานอยู่หลังเคาน์เตอร์
ก็เลยหันหลังไม่เห็นอะไรแล้วสุดท้ายค่ะผู้ชายคนนี้
อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี รูปร่างผอมสูง เขาบอกหน้าตาดีด้วย มีหนวด
ทำทีเดินเข้ามาเหมือนเป็นลูกค้าแต่สรุปสุดท้ายเดินตรงเข้ามาหลังเคาน์เตอร์
จังหวะนั้นเขาหันกลับมาพอดีค่ะคนร้ายกำไขควงแล้วก็ชกเข้ามาที่ปลายคางของเขา
เขาบอกไขควงทะลุริมฝีปากเลือดไหลเต็มพื้นเลย
หลังจากนั้นคนร้ายก็บังคับให้หยิบเงินในลิ้นชักแล้วก็บอกว่าพี่พี่มาใส่รหัส
เดี๋ยวจะได้เอาเงินอยู่ในนี้เดี๋ยวผมผมเช็ดปากให้เลือดพี่เต็มไปหมดเลย
หลังจากนั้นได้เงินไป สามพันเจ็ดร้อย บาท ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยฟังเสียงคุณอนบค่ะ
มาครับผมหันหลังอยู่ กำลังสิกลับกำลังสิหันมาคิดตัง
เนี่ยคุณอนบคนที่ได้รับบาดเจ็บยังพูดไม่ชัดอยู่เลยเพราะว่าแผลมันต้องเย็บไงคะ

ทั้งนี้ชุดสืบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดคาดว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่มืออาชีพ
แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้าน
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเส้นทางในการหลบหนี

การยกมือไหว้ไม่ได้ทำให้โทษที่ก่อไปลดลงแต่อย่างใด

สุดท้ายต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ